ตรงนี้ก็มีเราสองคนเหมือนเดิมนะครับ

ผมเอกชุมพรสุรพัฒน์จารุมณีครับ
ครับผมชัยสิทธิ์อาจารย์บี้อมรชัยเพิ่มภูมิครับ

มีแต่ของใหญ่ยาวทั้งนั้น

เลยนะครับเคยเจอกันมาแล้วคู่นี้ล่าสุด
ต่อยกันที่นี่นะครับวันนั้นมุมแดงแพ้น็อกยกสามครับ
หนึ่งสองนี่ต่อยคู่ชกเกือบร่วงเหมือนกันนะ
ยกสามโดนหมัดเดียวหงายท้องเลยนะครับ

เอ้าเดี๋ยวดูแล้วครับว่าจะเป็นหนังม้วนเก่ามาฉายใหม่

ฝ่ายแดงสากเหล็กเมืองช้าง

เขาคือสำราญศักดิ์วอมวยไทยศึกษาจอมบึง

โรงแรมนัชชานาหาดใหญ่
ครับมวยคู่แรกของเรานะครับเปิดหัวรายการวันนี้ครับ
ฝ่ายแดงสำราญศักดิ์วมวยไทยศึกษาจอมบึง
ชื่อนรงฤทธิ์สุขวัฒนะ
อายุ สิบเก้า ปี เป็นชาวจังหวัดสุรินทร์
ชกมาแล้ว ห้าสิบเก้า ครั้ง ชนะ สี่สิบเจ็ด ครั้ง แพ้ สิบ ครั้ง

เสน่หงามเล็กโรงแรมนัชชานาหาดใหญ่
ยกที่สามที่เวทีมวยไทยรัฐครับ

เสน่หงามเล็กโรงแรมนัทชายาหาดใหญ่
ชื่อธิรเดชสตือบาอายุยี่สิบปี

กมาแล้วหกสิบครั้งชนะห้าสิบเก้าครั้งแพ้สิบเอ็ดครั้ง
สำราญศักดิ์ วอมวยไทยศึกษาจอมบึง
ยกที่สามที่เวทีมวยไทยรัฐครับ

สำราญศักดิ์เองก็ซ้อมอยู่ที่
มราชภัฏหมู่บ้านจอมบึงนะครับ
ว่ากันว่าเป็นมหาวิทยาลัยมวยไทยอย่างแท้จริงนะ

โดยมีอดีตครับแชมเปี้ยนเวทีราชดำเนินครับ ครับ
สำราญเดชสอด่านชัยครับเป็นอาจารย์สอนอยู่
วันนี้มาด้วยเดี๋ยวจะถอดมงคลด้วยนะครับ

ก็มีด็อกเตอร์ครับแสวง วิริยะพิทักษ์ครับสอนอยู่ครับ
ส่วนน้ำเงินนี่มวยจากใต้นะครับยาลาครับ
ก็เรียนอยู่ที่มหาลัยราชพัฒน์ยาลานะครับ
วันนี้ท่านอธิการบดีครับ
ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรสมบัติโยธาทิพย์ก็คงติดตามการรับชมอยู่ทาง ช่องไทยรัฐทีวีนะครับ
แต่ว่าเจ้าตัวนี่มาซ้อมอยู่กับเพื่อนพี่นะบังจูปอสมานอะ

ปราบธรณีลูกลำผักชีครับครับ
วันนี้มวยใหญ่ยักษ์ทั้งนั้นเลยนะครับ หนึ่งร้อยสามสิบห้า ปอนด์ หนึ่งร้อยสี่สิบสอง หนึ่งร้อยสี่สิบแปด ครับ โอ้โห

เปิดหัวมาก็ซีดแล้วนะครับวันนั้นหลายคนจำได้ครับ
มวยคู่นี้ไม่ต้องคุยอะไรกันมากนะครับมายกแรกก็ทุบกันเลยนะ
มวยคู่นี้ครับทั้งคู่เนี่ยปาดหัวตัวเท่าเลย ครับ
ไม่มีใครได้เปรียบเสียเปรียบเลยครับ รูปร่าง ช่วง ชก ครับ โอ้โหดูรูปร่างดูมัดกล้ามเนื้อพี่ชัย ว่า
มีซิกแพคเหมือนพี่ตอนนี้เลยนะ เอาลูกเดียวนะ ลูกเดียว
โอ้นี่บอกชื่อสำราญศักดิ์นี่ไม่ต้องบอกต้องเป็นมวยหมัดครับ ครับ
ส่วนทางด้านเสน่ห์งามนี่อดีตเกิดอดีตก็คือ เสน่ห์งามเล็กทอแสงจันทร์ครับ ครับ
อ่า พี่น้องสามคนเลยครับตระกูลนี้ครับ
เสน่หงามเอราวันเสน่หงามน้อยแล้วก็นี้
คนนี้นี่คนละคนสุดท้องนะครับเสน่หงามเล็ก
มุมแดงครับสำรันเดชสอด่านสอด่านชัยหรือว่าสำรันเหล็ดม.
อดีตแชมเปี้ยนถอดมงคลให้กับสำราญศักดิ์ครับ
ส่วนน้ำเงินครับบังจูปอสมานนะครับ
ถอดมงคลให้กับเสน่ห์งามเล็กครับ
เขาฝากมาบอกว่าเอกอย่าลืมไปเอาคาถาดีครับ
จากบังจู เขามีให้ อ่า

ติดตามยกแรกครับทุบกันเลยนะครับมวยคู่นี้
ยอดมวยไทยรัฐโดยทรงชัยรัตนสุบันนะครับ
สนับสนุนมวยยักษ์อนุรักษ์มวยใหญ่
คู่แรกเลยหนึ่ง สอง สาม สี่นี่
ปอนด์โอกาสนับน็อกโอกาสจะไม่ครบยกนี่เยอะเลยนะครับ
สำราญศักดิ์วอร์มวยไทยศึกษาจอมบึงหนึ่งร้อยสามสิบห้าปอนด์
เสน่หงามเล็ก โรงแรมนัชนาหาดใหญ่น้ำเงิน
เป็นมวยรุ่นใหญ่ รุ่นใหม่ น่าติดตาม
ว่าใครจะมีสิทธิ์ขึ้นมาเป็นมวยเอกในอนาคตนะครับ

เป็นมวยกาดได้ทั้งซ้ายทั้งขวา
ความหนักความแรงนี่คู่นี้จะใกล้เคียงกันนะครับ
การฟิตซ้อมถ้าว่าไปแล้วนี่นะของคุณจูนี่ความเชื่อถือนี่จะสูง
สมองมวยบังจูช่วยได้เยอะเลย
โยกขยับเดินเข้าหาแล้วตัดล่าง
แข้งซ้ายแม่หนาปึกครับ
แข้งขาลำตรงลำตัวทั้งคู่นะ
ก็ต้องบอกว่าเป็นมวยรุ่นใหญ่หนึ่งร้อยสามสิบห้าปอนด์ครับ
น่าสนใจมากครับกับมวยใหญ่ที่ออกทีวีในวันนี้

คนพี่น้องนี่ชกมวยหมดเลย
วุฒิสุขมีผู้ชี้ขาดบนเวทีนะครับ
มาขยับมาเป็นมวยซ้ายครับ
สำราญศักดิ์ ต้องเตะต้องต่อยอาวุธต้องออกไม่ เตะไม่ต่อยอาวุธไม่ออกนี่เตือนครั้งสองครั้งสามมีสิทธิ์ไล่ลงได้เลยนะครับ เพราะว่ายังไงต้องทำให้แฟนมวยทางบ้านเนี่ยเขาต่อยแล้วมันติดตานะ สองกาดอะ อืม
ขึ้นมาเป็นมวยเอกมันต้องแบบนั้น การมวยเหมือนจะมวยเป็นมวยหมัด

สำราญศักดิ์ถ้าสมัยก่อนนี่ต้องสำราญศักดิ์เมืองสุรินทร์
อืมนี่มวยใหญ่นี่ใครพลาดนี่

โอ้เขาเรียกว่าแม่ไม้มวยไทยนะ นี่ อืม

แต่ลูกนี้นี่เป้าหมายในการคอนะ
มันแน่นอนอยู่แล้วนะโดนเตะแบบนี้
ทรงนี้มาก้านคออย่าง มวยขวาบ้างครับ

วอร์มวยไทยศึกษาจอมบึงนี่มหาลัยนี้

เฉพาะนักมวยดังในประเทศไทย

เดี๋ยวนี้มวยไทยมวยไทยของเรานี่
มันโด่งดังไกลไปทั่วโลกแล้วนะ

มวยไทยมรดกไทยอะไรนะ ฮะ
มวยไทยมรดกไทยมรดกโลก

มันต้องระวังทั้งคู่นะ

เป๋เลยเป๋เลยหนักจริงนะ

แค่ยับซ้ายแย่มา นี่แค่เมาเป๋เป็น ใช่

มัดนี้กระแทกเข้าไปโฟกัส

หมดยกที่หนึ่ง
แรกผ่านไปแล้วครับยกแรกครับโอ้โหฝ่ายแดงนี่สำราญศักดิ์
ทางด้านสำราญศักดิ์โดน หมัดเข้าไป ครับ จังหวะโชว์ศิลปะแม่มวยไทยที่กระโดดเตะได้สวยนะครับ
ต้องถอยกรูดเลยนะพี่ชัยนะ

เลยครับมาที่นี่แล้วนะครับ

ชมกันต่อยกสองยกแรกปลายยก
แม่โดนกระแทกซ้ายโดนแย็บซ้ายเข้าไปถึงกับซึมเลยนะครับต้นเตี้ย อืม
แสดงว่าต้องเข้าโฟกัสจริงๆนะ เออคมเลยหมัดนั้นโอ้ ตีนซ้ายน่ากลัวต้องระวังละ ถ้ามัน เป็นอย่างนี้ ยังไงเนี่ย
ยกหนึ่งโดนหมัดยับเป๋ ยกสองโดนหมัดตรงเมาแล้วถ้ายกสามล่ะ
โดนหมัดขวาหลับมันก็เป็นไปได้
เห็นจุดแล้วน้ำเงินโชว์เลยครับออกมามีตีนหน้าเหมือนกัน
แม่แล้วบางจูมาสอนด้วย อืม มันจะแหยงหรือเปล่านะครับสำราญศักดิ์
ยับแล้วแข้งซ้ายหน้าเตะ แข้งขาใหญ่ดีเหลือเกินนะ เสน่ห์งามเล็กก็มีตีหน้าเหมือนกันนะ นี่ถีบทำลายจังหวะ เปลี่ยนการ์ดมาเป็นมวยขวาอีกแล้ว
ค่อยเดินเดินเข้าหาเดินแบบระวังว่าอย่างนั้นเถอะ
ซ้ายเกี่ยวล่าง โต้ไม่โต้โต้ไม่โต้
พยายามติดมาหาช่องหาจุดเจอแข้งซ้ายโต้ขึ้นด้วยแข้งขวาติดบัง
ตั้งรับครับตอนนี้ เสน่ห์งาม
ผายมือด้วยบอกไม่มีอะไรเตะมาอีก
ขยับเข้าหาเปิดเกมตลอดนะครับสำราญศักดิ์
ว่างเปี้ยงครับหมัดขวาเฉียวไปนิดเดียว
วงใน ในไม่อันตราย ไม่เน้นไม่เน้น
ทั้งคู่นี่มันอันตรายที่หมัดนะนะ
เน้นหมัดกับตีนหน้าเนี่ย
ศอกด้วยนะศอกนี่อันตรายด้วยนะทั้ง คู่เลยว่าง่ายๆ
ใครโดนมีสิทธิ์หลับนะว่าอย่างนั้นเถอะ

ต้องระวังครับ ค้ำแล้วแทงด้วยขวา

สอดคืน ทำไม่ได้ต้องแยก
ว่ากันใหม่ ขยับ

วิธีการออกอาวุธตัดล่างครับ

นี่ไง สองจังหวะนี่ของจริงของแท้

แม่หนักจริงๆครับต้องยอมรับนะเสน่ห์งามเล็ก
ต้องติดตามครับนักมวยรายนี้ผลงานครั้งต่อ ไปจะเจอ กับใครเพราะว่า เข้าตาเลยท่านผู้ชมช้าช้าช้า
ออกมาอย่างนี้นี่แฟนมวยทางบ้านตะลึงเหมือนกันนะ

โอ้ยกแรกนี่จิ้มซ้ายเข้าไปทำท่าจะเมานะ

อยู่กับบังจูอย่างนี้ด้วยดูแลให้เด็กคนนี้นะอนาคตผมว่าไม่อยู่แค่นี้แน่

มันแสดงให้เห็นเลยนะว่าน้ำหนักหมัดของเสน่ห์งาม นี่ไง

โหฮุกขวาสั้นสองหมัดเลย

เลยนะเปี้ยงครับเมาเมาแล้วนะไปแล้วหลับไปแล้วล่ะ
หมัดแรกนี้มัวหลับแล้วนะครับไม่ได้สติแล้ว
หมัดแรกเจอหมัดสองเข้าไปอีกนี่หนึ่งจิ้มที่เดิมเลยเต็มกกหูเลยเนี่ย
โอ้โห โอ้โห สุดยอดสุดยอดหมัดเลยนะว่าอย่างนั้นเถอะ
หน้าคว่ำเลยนี่ตามตามแรงโน้มถ่วงของโลกเลยนะเนี่ยทิ้งลงไปเนี่ย

แนะนำพี่น้องแฟนๆนะติดตามผลงานของ เสน่ห์งามเล็กกันต่อไปนะครับ อ่า
เข้าตาเลยครับเสน่ห์งามเล็กโรงแรมนัชนาหาดใหญ่ชนะทีโอสำราญศักดิ์วอมวยไทยศึกษาจอมบึงยกที่สอง